ปกติแล้วพูดถึงน้ำตกก็จะไปสัมผัสน้ำที่ใสๆเย็นๆ

แต่ว่าที่จังหวัดกระบี่ก็มีการค้นพบแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เป็นน้ำตกน้ำร้อนค่ะอยู่ในอำเภอคลองท่อม
อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาปะบางครามค่ะ
ที่กระบี่เขามีน้ำร้อนน้ำแร่เยอะหลายจุดที่เจอนะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นบ่อน้ำร้อนน้ำแร่นี่แหละแต่ว่ามีลักษณะเป็นน้ำตก
ก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพรค่ะเป็นนักวิชาการท้องถิ่น
พร้อมกับชาวบ้านในตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำตกร้อนแห่งใหม่
ยังไม่ได้เปิดให้บุคคลภายนอกไปเข้าชมนะคะ

โดยน้ำตกร้อนสายทานน้ำจืดแห่งนี้
ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม
อยู่ในหมู่ที่ แปด ตำบลคลองท่อมเหนือ
ชาวบ้านที่เข้าไปสำรวจเส้นทางทางธรรมชาติ
พบทานน้ำเย็นสลับ กับน้ำพุ ร้อนสีสวยด้วย

สีเขียวมรกฏเลยนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าน้ำตกร้อนแห่งนี้

มีน้ำตกร้อนไหลออกมาจากโขดหินและถ้ำลอด
สลับกันตลอดลำทาน
ความยาวจากน้ำตกขออภัยนะคะ
ความยาวจากต้นน้ำหลายกิโลเมตรค่ะ

สลับไปตามช่องหินแล้วก็ต้นไม้ใหญ่นะคะ
เมื่อขึ้นไปด้านบนจะพบแอ่งน้ำร้อนผุดขึ้นมา
แล้วก็ไหลลงไปตามโขดหินเป็นชั้น

ก่อนที่จะทั้งหมดนี้จะไหลไปรวมกับน้ำเย็น

และเก็บภาพบรรยากาศสวยงามตามผาหิน
ซึ่งในอดีตพื้นที่นี้บริเวณนี้นะครับ